ที่นี่จะมีโปรแกรมนอกจากที่จะทำตะแกรงเดี๋ยวเราจะสอน
ใช่ครับเป็นกิจกรรมที่ทำให้คนเข้ามาแล้วรู้สึกว่าเขาไม่ได้มาเรียน

คนที่มาด้วยครับ แล้วมันจะสามารถรองรับคนได้ประมาณเท่าไหร่ถ้าเกิด

สิบห้าคนครับ ใช่ครับ สี่สิบห้าคนนะ ใครจะมาประชุมอะไรก็ได้
มาประชุมก็ได้เพราะว่าเราทำงานร่วมกับทางเทศบาลนครพิษณุโลก
มีการประชุมสัมมนาประชุมสัมมนาที่สามารถรับได้ถึง แปดสิบ คนเลยครับ
แล้วก็สามารถที่จะทำเป็นคอร์สเป็นกิจกรรมเป็นอะไร

น่าว่ามาตัวเจอร์อ่ะ
แ
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายสุดท

ขอบคุณครับ

ขอบคุณครับ

Enjoy.

ขอบคุณครับ

ขอบคุณครับ

มันเหมือนกับอยู่บ้านแต่อยู่ต่างประเทศซึ่งอยู่ประเทศไทยเนี่ยมันก็จุดจุดเริ่มต้น

ที่ไม่ใช่รั้วมหาลัยนะครับ ที่อื่นอาจจะมีการสร้างทดลองสร้างในรั้วมหาลัย
แต่ที่นี่จะเป็นของเอกชนแห่งแรกในประเทศไทย
แล้วคุณก็ได้ใช้ภาษาอังกฤษในการสั่งลองทดสอบดูนะครับ
ซึ่งจริงๆเนี่ยก็มีหลายคนบอกว่าถ้าไม่กล้าจะเป็นยังไง
ที่นี่เราสามารถมีขั้นตอนนะครับจะมีขั้นตอนบอกว่าต้องสั่งยังไงอะไรยังไง
บางคนมาที่เป็นแม่ค้ามาครับ ก็ไม่ได้สั่งแบบเป็นภาษาอังกฤษเป๊ะๆนะครับ
มาถึงก็คาปูชิโน่ please แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ
มันทำให้เขาเกิดความกล้า แล้วมันทำให้เกิดความสนุกสนานในการใช้ครับ
แล้วเมื่อคนเราสนุกในการใช้แล้วใช้บ่อยมากยิ่งขึ้น
และถ้ามั่นใจมากขึ้นปุ๊บเขาก็สามารถสื่อสารกับที่อื่นได้
แล้วนั่นแหละครับจะเกิดกระบวนการในการเรียนรู้ร่วมกัน
จะสร้างสังคมแห่งการใช้ภาษาอังกฤษได้
ซึ่งและต่อไปในอนาคตเราตั้งใจว่าพิษณุโลกเนี่ยเป็นศูนย์กลางแห่งการศึกษา
ซึ่งจะกระจายแนวคิดแบบนี้ครับไปจังหวัดอื่นๆ
เพราะตอนนี้มีหลาย ๆ จังหวัดเริ่มสนใจแนวคิดนี้แล้ว
ไปทำที่จังหวัดอื่นบ้างครับ
ผลตอบรับเป็นไงบ้างเปิดมาได้สักสองสี่ห้าวันมาแล้วนะ
ผลตอบรับดีมากกว่าที่คิดมากครับ
คือต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยตั้งใจจะเปิดวันที่ สิบเก้า ครับ
ก็ได้บอกไว้ว่าให้เปิด ยี่สิบเก้า นะครับ
ซึ่งทำให้เราเนี่ยประสบคือเราพร้อมที่จะเปิดร้านแต่วันที่ สิบเก้า แต่เราทดลองเปิดดู
แต่ปรากฏว่าระหว่างที่ทดลองเปิดดูนั้นครับ คนเข้ามา ยี่สิบสามสิบ คนทุกวัน
บางวันเรากำลังทำบอร์ดทำอะไรอยู่ก็มีคนเข้ามาเรื่อยๆครับ
เขาก็ลองใช้ภาษาอังกฤษมาเรื่อยๆ ซึ่งทำให้กลายเป็นว่าพอเขาได้ลองใช้
ได้ลองได้ลองพูดดูเนี่ยทำให้เรารู้สึกเลยว่ามันสนุกครับ
แล้วมันทำให้แม้กระทั่งเราเพิ่งเปิดเมื่อ สอง วันที่แล้ว แต่คนเริ่มสนุกกับมันแล้ว แล้วก็บอกต่อนะครับ
มีคุณหมอจากโรงพยาบาลพิษณุเวชที่อยู่ใกล้ๆที่นี่ก็มาตั้งแต่เช้าครับ

และแน่นอนครับที่นี่เรามีบาริสต้าที่สั่งตรงมาจากอังกฤษเลยนะครับ เป็นหนุ่มหล่อ
Teacher อีซานนะครับ ชื่ออีซาน สิบแปด ปีนะครับ
มามาเป็นบาริสต้ามาเป็นผู้ที่ชงกาแฟ แล้วก็มารับออเดอร์เป็นภาษาอังกฤษด้วย
ทำให้นอกจากทุกคนทุกวัยเนี่ยจะตื่นเต้นกันแล้วสาวๆนะครับ
เด็กนักเรียนรู้สึกเหมือนกับว่าได้ลองใช้นะครับกับ teacher น่ารักน่ารักด้วยครับ
ที่นี่เนี่ยจึงต้อนรับทุกๆคนให้ได้มาลองใช้จริง ๆ แล้วคุณจะรู้ว่ามันสนุกแล้วก็ใช้ง่ายๆครับ
โดยที่คุณไม่ต้องพึ่งถึงหลักไวยากรณ์หรือไม่ต้องจบระดับสูงอะไรมาเลย
ขอให้คุณลองใช้แล้วก็ลองสั่งแค่นั้นเองนะครับ
และที่สำคัญหลังจากสัปดาห์หน้าเป็นต้นไปครับ เราจะมีกิจกรรมทุกๆสัปดาห์ครับ วันเสาร์และวันอาทิตย์
จะมี talk ครับกิจกรรมเสวนาต่างๆที่นี่นะครับ
และเราตั้งใจว่าจะมีดาราที่เป็นที่รู้จักมีชื่อเสียงต่างๆ ทั้ง
ในต่างประเทศหรือในประเทศไทยนะครับ

ที่เป็นผู้บริหารทั้งที่สเปนที่ตุรกีที่อังกฤษที่แคนาดานะครับ
เราก็จะเชิญคนเหล่านี้มาที่อเมริกาด้วย
แล้วก็รวมไปถึงผู้ที่ใช้ภาษาอังกฤษเก่งๆในในต่างจังหวัดในพิษณุโลกหรือในจังหวัดใกล้เคียง
เราก็จะเชิญเข้ามาแล้วก็ให้หัวข้อมันดูน่ารัก
แล้วก็ทำเป็นแคมเปญนะครับในวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์
เราก็จะมีแจ้งไว้ หรือจะดูป้ายที่อยู่หน้าร้านของเราก็ได้เช่นเดียวกันครับ